ปรากฏว่ากักตัวเสร็จเรียบร้อยครับ

ส่วนเมียโทรไปก็ไม่รับสายแปลง่าย
เลิกแล้วค่ะเลิกเรียบร้อยแล้วฮะ
หนุ่มคนนี้นั่งอยู่ท้ายกระบะรถแมนยู
เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หนุ่มคนนี้เนี่ยพื้นเพแกเป็นชาวนครพนมฮะ
ชื่อว่าพี่กีกีอายุสามสิบสามปีนั่งท้ายรถกระบะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยกีกับภรรยาทำมาหากินทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี

มารักษาพยาบาลที่บ้านเกิดในพื้นที่ชมบุรีไม่มีที่ว่างแล้วมั้ง
ต้องมารักษาพยาบาลที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดอุดรธานี
ส่วนหนุ่มกีหนุ่มกีก็อยู่กับภรรยา
เมื่อไม่ติดไม่ติดก็ต้องมีการกักตัว

ก็จะไปหาภรรยาที่จังหวัดอุดรธานี
พอมาถึงเนี่ยอุดรยังไม่ทันจะไปถึงอุดรดีเลย
พ่อตาเอากระเป๋าของนายกี
เสื้อผ้าในกีโยนใส่หน้าในกี
ในกีแล้วก็บอกในกีว่าไม่ต้องมาหาลูกเขาแล้ว
ให้จากนี้ไปเลิกแล้วกันไปเลย
เฮ้ยทำไมพ่อทำอย่างนี้โทรหาเมีย
โทรหาภรรยาภรรยาตอนแรกก็คุย
โทรไปใหม่คราวนี้ไม่รับสายแล้วฮะ
เท่ากับว่านายกีจากนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ยพี่กีแกก็เลยตัดสินใจ

ให้สะดุ้งรักอีกแล้ว ฟังพี่กีเหอะ เหมือนเหมือนเขาไล่เราออกจากบ้านหรือเปล่า ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ อยู่กักขังเลย ไปกักตัวก่อนใช่ไหม ใช่ครับกักตัวสิบสี่วัน อ๋อ พอกักตัวแล้วพ่อพ่อตาแม่ยายไปรับ พ่อตาที่ว่ายังไม่ถึงไปถึงบ้านเลยครับ เขาก็ช่วงนึงเขาก็บอกว่าเอากระเป๋ามา
พ่อตาแม่ยายแล้วก็คนในเพื่อนบ้าน

ทั้งที่ลูกสาวของพ่อตาแม่ยายเนี่ยติดโควิดนะ
ไปรักษาพยาบาลอยู่แต่กีเนี่ยไม่ติดโควิด
แต่โดนกีดกันทางความรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คือต้นทางโควิดสะกิดรักร้าวครับ